สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
ถ้าเราจะพูดถึงราศีที่ดวงดีจัดหนักความสำเร็จจัดเต็มดวงเฮงมากๆในช่วงเดือนนี้ค่ะ
หมอไก่ได้ทำการเช็คดวงชะตาของทั้งสิบสองราศีอย่างละเอียดแล้ว
พบว่ามีอยู่ด้วยกันสามราศีค่ะที่ดวงดีจัดหนักในช่วงเดือนมิถุนายนนี้
เดี๋ยวเรามาเช็คดวงกันเลยดีกว่านะคะว่าราศีที่ดวงดีมากๆในช่วงเดือนนี้จะใช่ราศีของท่านผู้ชมหรือเปล่านะคะ
สำหรับราศีที่ดวงดีมากในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นั่นก็คือชาวราศีมีนค่ะ
สำหรับชาวราศรีมีนนะคะถือว่าเป็นราศีที่ดวงชะตามีความโดดเด่นมากในช่วงเดือนนี้ค่ะ
ถึงแม้ว่าชาวราศรีมีนจะยังต้องเหน็ดเหนื่อยกับเรื่องของการทำงานและการใช้ชีวิตในช่วงเดือนนี้นะคะ
แต่บอกได้เลยค่ะว่าผลลัพธ์แห่งความภาคเพียนคุ้มค่าอย่างแน่นอนค่ะ
โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินที่ดีอย่างมากในช่วงเดือนนี้นะคะ
บอกได้เลยค่ะว่าดวงชะตาของชาวราศรีมีนนั้นมีเงินมาทับตัวนะคะ
หากชาวราศรีมีนคิดหวังหรือฝันในเรื่องของการเงินรับรองว่าความฝันนั้นจะกลายเป็นความจริงค่ะ
สำหรับอีกราศีหนึ่งค่ะที่ดวงชะตาดีตามมาติดติดเลยค่ะ
นั่นก็คือชาวราศีสิงค่ะสำหรับชาวราศีสิงศ์นะคะ
เรียกได้ว่าดวงชะตาดีตั้งแต่ต้นเดือนค่ะพอมาถึงช่วงกลางเดือนดวงชะตาก็ยิ่งดีขึ้น
และพอไปถึงช่วงปลายเดือนดวงชะตายิ่งดีหนักขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งค่ะ
เรียกได้ว่าดวงชะตาในช่วงต้นเดือนดีคูณสองแต่ช่วงปลายเดือนดีคูณสิบเลยก็ว่าได้นะคะ
โดยเฉพาะในเรื่องของการงานค่ะที่ดีและโดดเด่นอย่างมากเลยนะคะ
ในช่วงเดือนนี้จะมีโอกาสดีมีเรื่องดีมีข่าวดีเข้ามาให้ชาวราศีสิงศ์ได้ชื่นใจค่ะ
และที่สำคัญนะคะดวงชะตาของชาวราศีสิงค่ะ
กำลังที่จะประสบพบเจอกับการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ
โดยรวมค่ะดวงชะตาของชาวราศีสิงศ์ในช่วงเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่คุณค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากสักนิดนึงนะคะ
แต่เป็นความเหนื่อยแล้วดีค่ะเหนื่อยแล้วคุ้มค่าความสำเร็จนั้นจัดเต็มอย่างแน่นอนค่ะ
ส่วนอีกราศีหนึ่งนะคะที่ดวงดีแบบชนิดที่ใครหลายคนคาดไม่ถึงเลยค่ะนั่นก็คือชาวราศีธนูนะคะ
สำหรับชาวราศีธนูค่ะดวงชะตาของคุณเปรียบเสมือนดั่งม้ามืดนะคะ
ที่มีโอกาสประสบความสำเร็จแบบที่ใครคาดไม่ถึงค่ะโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะ
ในเดือนนี้ค่ะถือว่าเป็นเดือนที่ดวงการเงินของคุณดีมากเลยนะคะ
ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพไหนไม่ว่าจะเป็นการค้าขายหรือว่าทำงานประจำ
ก็มีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์อย่างเต็มที่ค่ะ หรือว่าถ้าชาวราศีธนูคิดหวังเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภ
ก็มีโอกาสที่จะได้แบบพอหอมปากหอมคอนะคะ หมอไก่ขอแสดงความยินดีกับทั้งสามราศีผู้โชคดีนี้ด้วยนะคะ
แต่หากราศีอื่นค่ะอยากจะโชคดีเหมือนสามราศีนี้บ้าง
หรือว่าสามราศีนี้อยากจะดวงดีขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งหมอไก่ขอแนะนำให้คุณทำบุญตักบาทในวันเกิดค่ะ
เช่นคนที่เกิดในวันอาทิตย์ก็ให้ทำบุญตักบาทในวันอาทิตย์นะคะและที่สำคัญค่ะ
หากคุณยิ่งทำบุญตักบาทในวันเกิดของตัวคุณเองบ่อยก็จะยิ่งเป็นการเพิ่มบุญเสริมบารมี
ทำให้แต้มบุญเพิ่มขึ้นและทำให้ดวงชะตาดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ และพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมตลอดข่าว สัญจรทั่วอาทิศเกาะติดทั่วไทย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ จะได้ไม่พลาดข่าวอารมณ์ดีในทุกเช้า และสามารถดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง